คุณผู้ชมคะช่วงนี้อยากจะชวนคุณผู้ชมโดยเฉพาะสาว
ที่คุณสมบัติครบตรงเป๊ะ

เพื่อเฟ้นหาสาวที่มากความรู้ความสามารถ

แล้วก็เน้นเรื่องของการบริการด้านดิจิทัล

เก้า ต้องการที่จะเฟ้นหาสาวสวย แปด คน
ที่เป็นสาวสวยหมากความรู้ความสามารถแล้วก็สมาร์ท
เพื่อที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ต่าง
รวมถึงบริการต่างให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ด้วย
รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปติดตามกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
เฟ้นหาแปดสาวสวยสมาร์ทมากความสามารถ และสนใจในเทคโนโลยี
เนื่องจากเทคโนโลยีเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินชีวิต
และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง
ก็สิบหกปีโดยรวมแล้วรุ่นละสองปี

ธนาคารกสิกรไทยเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินและบริการที่หลากหลายมาก
เราก็อยากหาวิธีสื่อไปยังกลุ่มลูกค้าต่างด้วยวิธีต่างกัน
มุ่งเน้นที่จะหาสาวที่สวย smart มากความสามารถที่จะมาสื่อข่าวสารข้อมูลต่างๆของธนาคารแล้วก็บริษัทในเครือให้กับกลุ่มลูกค้า
การประกวดโครงการนี้ยังถือเป็นการยกระดับคุณภาพผู้หญิงยุคใหม่ที่มีความสามารถ
ทั้งยังเป็นการสร้างประสบการณ์และโอกาสในการทำงานด้านต่างๆ
ในสองปีด้วยกันค่ะก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการทำงาน
ทำให้ตรงนี้แหละค่ะเป็นที่ดึงศักยภาพของเราออกมาและ
ทำให้เรามั่นใจในทุกๆการทำงานในทุกวันนี้ค่ะ เวทีนี้ให้อะไรกับออนมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพดีๆนะคะ ได้เพื่อนใหม่นะคะ ได้ที่ทำงานที่ใหม่ได้ครอบครัวใหม่นะคะ
แล้วก็ได้ทักษะในการสื่อสารนะคะในหลายด้าน
เราได้ลองงานหลายด้านไม่ว่าจะเป็นพิธีกรเนาะ
โฆษณาถ่ายแอดนะคะในเวทีชั้นนำทั่วประเทศเลย
แล้วก็สามารถนำโอกาสตรงนี้ค่ะไปต่อยอดในการพัฒนาตัวเอง
แล้วก็สามารถคว้าโอกาสดีในการสมัครงานในอนาคต
หรือว่าการได้งานในอนาคตอีกด้วยค่ะ
จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพัน
โดยจะคัดเลือกรอบสุดท้ายในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้

จะได้รับผลตอบแทนรวมคนละกว่า สอง ล้านบาท
โดยคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมประกวดครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน คน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน